กลับมาติดตามไทยรัฐนิวโชว์กันต่อนะครับท่านผู้ชมครับ
ช่วงนี้เราเริ่มต้นด้วยการติดตามคดี
เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ตอนค่ำ
คือคนเราเนี่ยต้องแค้นกันขนาดไหน

แถวพงเพชรนะท้องที่สอนอประชาชื่น
จะเห็นว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเสื้อสีแดงเนี่ยขี่จักรยานยนต์ออกมากำลังจะออกจากซอย
แล้วสองคนที่ขี่ไปก่อนหน้านี้เข้าเหมือนเข้าไปในซอยเนี่ยเหมือนจอดรถแล้ววิ่งลงมา
แล้วก็ไล่ตามแทงเลยฮะ แต่ผู้ชายเสื้อแดงคนนี้เขาวิ่งหนีไม่ทันนะครับทุกผู้ชมครับ
สุดท้ายเนี่ย ถูกผู้ชายสองคนนี้ คือทำร้ายจ้วงแทงอยู่เนี่ยฮะตรงเนี้ย
แบบไม่สนใจเลยว่าผู้คนแถวนี้เยอะแยะไปหมด
นี่ฮะ เขาถูกแทงจนเสียชีวิตนะฮะ อยู่คาถนนตรงนี้ฮะ
คือชาวบ้านแถวนี้จะเป็นคนขายของหรือว่าพี่วินก็แล้วแต่เนี่ย
เขาก็ไม่กล้าผลีผลามเข้าไป เพราะเห็นชัดว่าคนร้ายมีมีด ค่ะ
แล้วคนร้ายก็ขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป จะเห็นว่ามาสองคนนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่ฮะส่วนนี้คือผู้ตายนะครับนายเกียรติศักดิ์ใจดีชื่อเล่นชื่อเปี๊ยก
อายุเพิ่งยี่สิบห้าปีเท่านั้น ขี่จักรยานยนต์ออกมา
จากซอยพงเพชรนิเวศนะครับท่านผู้ชมครับ สภาพศพของเขาเนี่ย
โอ้โหถูกแทงเข้าไปก็หลายแผลนะฮะ จะเห็นว่ากล้องวงจรปิด
เห็นไหมฮะผู้ก่อเหตุเนี่ยขี่มาสองคนแล้วเข้าซอยไปก่อน
เหมือนกับสวนกับผู้ตายที่ขี่รถออกมาพอดี
ผู้ก่อเหตุสองคนนี้จอดรถแล้ววิ่งลงไปตามกระชากแบบ

นี่ครับสุดท้ายถูกแทงจนเสียชีวิตนะครับ
คนร้ายมีคนหนึ่งสวมหมวกกันน็อกสีขาวเต็มใบสะพายเป้ข้างหลัง

ปรีเข้าไปแล้วก็ไปไล่แทงเขานะครับ
แม่คงแม่ค้าแถวนี้วิ่งหนีกันหมด
มันจะมีแหม่จังหวะมีเสาบังมุมกล้องพอดีด้วยนะครับ
ส่วน ที่เกิดเหตุเนี่ยนะฮะ
ท่านผู้ชมครับ คือมีมีดตกอยู่ด้วยนะฮะ
สองทุ่มเมื่อคืนนี้ที่ปากซอยพงเพชรนิเวศ
ถนนเรียบคลองประปาประชาชื่นกรุงเทพนะฮะ
นประชาชื่นมาตรวจสอบนะครับ
เดี๋ยวดูหน่อยนะครับเปี๊ยกเนี่ยถูกแทงเข้าไปนะครับ
เข้าที่ด้านหลังเนี่ยห้าแผล
ต้นขาซ้ายอีกหนึ่งแผลเสียชีวิตอยู่คาที่
แล้วก็ส่งศพไปที่นิติเวศเพื่อชนะสูตรตามขั้นตอน
พยานที่อยู่ในเหตุการณ์บอกว่าก่อนหน้านี้
ก็ตามภาพกล้องวงจรปิดเลย
คนร้ายสองคนขี่จักรยานยนต์เข้ามาก่อน
คือความจริงเนี่ยเขาบอกเขาเห็นจักรยานยนต์สองคันนี้
ขี่วนเวียนวนเวียนอยู่แถวนี้เหมือนกับมาตามหาผู้ตาย
เพราะผู้ตายเขาทำงานเป็นพนักงานบริษัทขนส่งสิ่งของอยู่แถวนี้นี่แหละ
แถวนี้มันจะมีคลังสินค้าอยู่
สุดท้ายเนี่ยมาเจอกันก็ตรงนี้พอดี
คนร้ายเนี่ยขี่เข้าซอยผู้ตายขี่ออกจากซอย
คนร้ายจอดรถแล้ววิ่งตามลงมากระชากตัว

ที่ท่านเห็นนี่คือภาพของเปี๊ยกนะฮะ
นายกิติศักดิ์ใจดีวัยยี่สิบห้าปีที่ถูกทำร้ายจนเสียชีวิต
วันนี้คุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเรา

กลางถนนนี่ยังมีคราบเลือดติดอยู่เลยนะฮะ
แถวนี้เป็นลักษณะสามแยกพอดีนะครับ

บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าตกใจมากตอนที่เกิดเหตุ

อย่างคุณป้าลำยวนอายุห้าสิบสี่ปี
ป้าบอกป้านี่เห็นเหตุการณ์เลยนะ
ผู้เสียชีวิตสวมเสื้อสีแดง
ขี่จักรยานยนต์ออกมาจากซอย
แล้วคนร้ายสองคนเนี่ยวิ่งเข้าไปนะ

ผู้ตายก็พยายามวิ่งหนีแต่ว่าหนีไม่ทัน
ถูกทำร้ายถูกแทงไปล้มอยู่กลางถนน
คือตอนนั้นเนี่ยผู้ตายเขาขี่จักรยานยน

ก็เลยอาจจะไม่ทันระวังตัวนะฮะ
รู้ตัวอีกทีก็คือถูก
ดึงลงมาแล้วถึงตัวแล้วนะครับ

ถูกใช้มีดกระหน่ำแทงแล้วก็นอนจมกองเลือดเสียชีวิตอยู่นะ
แล้วคนร้ายก็ขี่จักรยานยนต์หลบหนีไปอย่างรวดเร็ว
คือคุณป้าเนี่ยบอกว่า
ก่อนที่ผู้เสียชีวิตจะถูกทำร้าย
ไม่มีเสียงทะเลาะหรือว่าโวยวายอะไรกันเลยนะฮะ
คืออยู่ดีวิ่งมาถึงเนี่ยก็แทงกันเลยนะฮะ
ไม่มีการพูดไม่มีการขู่ตะคอกโวยวายอะไรทั้งสิ้น
ผู้ตายก็แค่พยายามวิ่งหนีเอาตัวรอดเท่านั้น
สุดท้ายวิ่งหนีไม่ทันถูกแทงเสียชีวิตอยู่กลางถนน

เขาก็วิ่งออกมาจากซอยมาทำคนที่รถมอเตอร์ไซค์นี่แหละค่ะ

ก็ ก็ป้าก็วิ่งเข้าเซเว่นแหละ

เข้าใจว่าเขาต่อยกันอยู่แล้วป้าก็วิ่งแล้ว
ป้าแล้วตอนที่เขาทำร้ายกันในป้าเขา

ไม่มีเสียงอะไรเลยค่ะไม่มีอะไรเลย
เลยไม่ทราบเหตุการณ์ว่าเขาทะเลาะกันเรื่องอะไร
เขาพยายามวิ่งหนีมากกว่าไม่ต่อสู้หรอกเขาหนี

แล้วก็สุดท้ายเขาไปล้ม เขาล้ม
ค่ะเขาวิ่งมาจะให้จะเข้าเซเว่นแล้วมั้ง

นี่ฮะเห็นในกล้องวงจรปิดไหม

แล้วด้วยความที่โอ้โหคนร้ายก็อุกอาจจริงตรงนั้น
มีทั้งร้านสะดวกซื้อยังเปิดไฟอยู่

ก็อยู่กันหลายคนรถก็วิ่งผ่านไปผ่านมา
คือไม่กลัวอะไรเลยคนร้ายที่ไปก่อเหตุ

ป้าก็ตกใจเนี่ยวิ่งหนีไปหลบในร้าน

ก็อยู่ใกล้เดี๋ยวสักพักจะเห็นพี่วินเดินไปดู

วันนี้ญาติเนี่ยไปรับศพของเปี๊ยกแล้วนะครับ
นี่ฮะที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจนะครับ
หลังจากนั้นก็นิมนต์พระไปที่จุดเกิดเหตุ ไปทำพิธีเชิญวิญญาณนะครับ
ก่อนจะรับศพไปประกอบพิธีทางศาสนาไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดที่ฉะเชิงเศร้า
วัดเทพประธานตำบลคลองตะเกราอำเภอท่าตะเกียบ
นี่เป็นช่วงเชิญดวงวิญญาณของผู้ตายนะครับนายเกียรติศักดิ์ใจดีหรือว่าเปี๊ยกวัยยี่สิบห้าปี ชื่ออะไร ให้โปรดรับทราบ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน เกียรติศักดิ์ใจดี ให้โปรดรับทราบ

คำถามก็คือว่าคนร้ายคือใครนะแล้วแบบโอ้โหขี่จักรยานยนต์ไล่ตามหากันแทงกันตายขนาดนี้เนี่ย
โกรธแค้นกันมาแต่หนไหนเราคุยกับน้องสาวของเปี๊ยกนะครับ
น้องสาวเนี่ยบอกว่าพอรู้เรื่องก็รีบเดินทางมาทันที
ตัวเธอเนี่ยทำงานอยู่ที่ระยองนะ ส่วนพี่เนี่ยทำงานที่กรุงเทพไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่
ก็เลยไม่รู้ว่าพี่ชายมีปัญหาหรือมีเรื่องกับใครบ้างแล้วพี่ไม่เคยเล่าปัญหาส่วนตัวให้เธอกับครอบครัวฟัง
ค่ะ แต่ก็มีบุคคลน่าสงสัยอยู่สองคน เพราะเป็นคนที่ชอบส่งข้อความมาข่มขู่พี่ชายของเธอ
แล้วก็มีการโพสต์ข้อความลงเฟซบุ๊กแล้วก็แท็กชื่อพี่ของเธอด้วยนะเนี่ยฮะเธอบอกอย่างข้อความลักษณะแบบ
ถ้าหากเจอกลางทางนะจะสอยให้ร่วงไปเลยอันนี้ก็มี แล้วผู้ต้องสงสัยเคยบอกว่าเรื่องระหว่างเขากับเปียกเนี่ย
สิบปีก็ไม่จบ ถ้าเขายังไม่ตายอะไรประมาณอย่างเนี้ยนะฮะ
ซึ่งเธอบอกว่าเธอก็ไม่รู้ว่าสาเหตุมันคือเรื่องอะไรนะแต่ทางครอบครัวคิดว่ามันคงมีสองเรื่องนั่นแหละ
หนึ่งก็คือถ้าไม่ใช่เรื่องเงินอย่างเช่นพี่ไปยืมเงินใครมาหรือเปล่า
สองก็อาจจะเป็นเรื่องชู้สาว แต่เรื่องนี้ ต้องให้แฟนพี่ชายบอกอะ
เพราะว่าแฟนพี่ชายน่าจะตอบคำถามได้ดีที่สุด ส่วนตัวเธอยอมรับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอุกอาจมาก
เป็นการแบบมาทำร้ายกันมาแทงกันตายแบบกลางที่สาธารณะคนเยอะแยะนะฮะ
พ่อกับแม่ตอนนี้อยู่ที่ฉะเชิงเซาก็ยังทำใจไม่ได้รอรับศพลูกชายอยู่
ตกใจมาก ทำใจไม่ได้
ก็ไม่นานเท่าไหร่ค่ะเขาเพิ่งย้ายงานมาก่อนหน้านี้ไม่รู้เขาทำงานอะไรเกี่ยวกับขับรถนี่แหละ
เรื่องนี้เขาไม่เคยเล่าว่าเขามีปัญหาเรื่องทะเลาะเบาะแว้งอะไรเขาไม่เคยเล่าให้ฟัง
เขามีแต่แบบเดือดร้อนเรื่องเงินอะไรเขาก็โทรหาหนูอะไรประมาณนี้
เท่าที่หนูคิดก็น่าจะเป็นเรื่องเงินกับเรื่องผู้หญิง เท่าที่รู้รู้มา
น่าจะไม่นานนะคะเหมือนกับว่าเขาโพสต์แล้วเขาก็แบบมีปัญหากันอะไรประมาณนี้แล้วเขาก็มานี่กันเลย
ขณะเดียวกันนะครับแฟนสาวของผู้ตายนะครับท่านผู้ชมครับ
เธอให้ข้อมูลกับเรานะฮะเธอบอกว่าสาเหตุเนี่ยเป็นเพราะอะไรเธอก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
เธอไม่รู้ด้วยว่าใครเป็นคนก่อเหตุหรือว่าเปี๊ยกไปมีปัญหาทะเลาะอะไรกับใคร
เพราะว่าตัวเธอกับเปี๊ยกเองก็ไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่ หนูก็ไม่ได้รู้อะไรเหมือนกันขอโทษจริงๆค่ะ ทราบถึง

กันว่าสาเหตุคืออะไรหลานถึงถูกไล่แทงตายแบบนี้ แต่เชื่อว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของอายุเข้าสู่วัยเบญจเพสหรือเปล่า อายุยี่สิบห้าพอดี
ก่อนเกิดเหตุหนึ่งวันพี่ชายของเปี๊ยกเพิ่งฝันว่าไปงานศพ
ฝันว่าไปงานศพใครก็ไม่รู้นะแต่ความจริงเนี่ยฝันติดต่อกันสามวันด้วยซ้ำ
บ้านที่ฉะเชิงเซาเมื่อวานนี้ตอนสองทุ่มน้าของเปี๊ยกบอกว่ามันมีเรื่องไม่น่าเชื่อนะฮะ
คืออยู่ดีเนี่ยมีพัสดุส่งมาจากอุบลราชธานีเก็บเงินปลายทางนะ เป็นเสื้อสีดำ
แต่ที่บ้านที่ฉะเชิงเซาไม่มีใครสั่งซื้อเสื้อสีดำเลย แต่มีญาติอยู่ที่อุบลก็โทรไปหาญาติที่อุบล
ที่อุบลบอกไม่มีนะไม่มีใครส่งเสื้อสีดำมาให้นะ ก็เลยไม่รู้ว่ามันมันจะเหตุบังเอิญอะไรขนาดนี้
มีส่งพัสดุผิดเป็นเสื้อยืดสีดำมาให้ที่บ้านที่ฉะเชิงเซาแล้วส่งมาเมื่อวานประมาณสองทุ่ม
ซึ่งมันตรงกับช่วงเวลาที่เปี๊ยกเนี่ยถูกทำร้ายจนเสียชีวิตพอดี
พี่เขาก็ฝันว่าไปงานศพใครไม่รู้ที่ต่างจังหวัดไปฝันติดติดกันสามคืนสี่คืนเลยเขาบอก
มันน่าจะเป็นหลางแล้วมีมีคนส่งเสื้อดำไปให้แม่เขาด้วยนะที่บ้านอะตอนเขาเสียพอดีเลย
ใครส่งไปให้ครับ ก็ เขาบอกจากนาซองมาจากที่อุบลนะแต่
สวนลงพื้นที่ไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด

ตามจุดที่คาดว่าคนร้ายจะขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป
ตอนนี้ตำรวจบอกว่ายังไม่รู้แน่ชัด
ว่าตัวผู้ก่อเหตุเป็นใคร
แต่ข้อมูลเชิงลึกอื่นตำรวจเนี่ยพอจะได้มาแล้ว
แต่ขอเก็บเอาไว้ก่อนนะเดี๋ยวจะเสียรูปคดี
เกรงว่าผู้ต้องหาจะไหวตัวแล้วจะหลบหนี นี่ฮะ ค่ะ อืมที่

ทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตนะคะ

จังหวัดฉะเชิงเซานะคะนี่ค่ะ

บรรยากาศเศร้ามากจริงคุณผู้ชม
ญาติพี่น้องร้องไห้กันตลอดเวลา
นายกิติศักดิ์จากไปแบบกระทันหันนะคะ
คุณแม่เนี่ยโอ้โหทำใจไม่ได้ร้องไห้อยู่ข้างศพของลูกชาย
ทีมข่าวก็ขออนุญาตพูดคุยกับทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ทางครอบครัวบอกว่าคือยังไม่รู้เลยนะว่าสาเหตุมันคืออะไร
ไม่รู้เลยว่าผู้ก่อเหตุคือใครมีปัญหาอะไรกัน
แต่พอจะมีข้อมูลบ้างเล็กน้อยจากทางตำรวจ
แต่ขอไม่เปิดเผยข้อมูลตอนนี้
ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจในการดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย
ทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตก็เหมือนกับทางตำรวจอะนะคะ
ไม่อยากจะให้ข้อมูลอะไรมากนักเพราะกลัวว่าผู้ต้องหาจะไหวตัว
แล้วก็จะหลบหนีแต่ก็พอจะมีข้อมูลบ้างแล้ว
แต่นี่คือความโศกเศร้าเสียใจของคนในครอบครัว
ที่เขาไม่รู้เรื่องเลยว่าทำไมอยู่ดีลูกชายเขา

แต่ในกรุงเทพเนี่ยโอ้โหกล้องวงจรปิดเนี่ยผมว่าเยอะแยะแทบทุกซอกทุกมุมนะ
ใช่ค่ะเชื่อว่าบริเวณโดยรอบ
ก็น่าจะมีกล้องวงจรปิดที่ตำรวจจะไปไล่ดูภาพเพิ่มเติมนะคะ
คือถ้าไล่ไปเรื่อยว่าขี่ไปทางไหนอะไรยังไงต่อ
คงได้เบาะแสบ้างแล้วนะ ครับ ใช่ค่ะ